ตามไทยรัฐนิวโชว์นะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างที่เรารายงานไปนะฮะในช่วงที่แล้วบอกว่า
คุณแซนที่เมื่อวานไม่มาวันนี้มา
มาร่วมงานครับเราเห็นตัวเธอเป็นแล้ว
แต่ว่าเธออยู่ร่วมงานไม่นานครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับที่เราบอกว่าเห็นตัวเธอเป็นแล้วนะฮะ
เป็นภาพจะได้ยืนยันว่ามาจริงนะครับ
มาอยู่ร่วมงานได้สักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งเธอตัดสินใจที่จะเดินทางกลับครับ
แต่ระหว่างที่ลงมาข้างล่างแน่นอนฮะ
ขาเข้าไม่พูดกองทัพนักข่าวก็ดัก
แต่ตอนจะออกสิครับนักข่าวดักอีกแล้วคราวนี้เนี่ย
ต้องรอรถที่จะวนมารับเธอตรงนี้นะฮะ
นักข่าวยิงคำถามอย่างที่หลายคนอยากจะฟัง

อยากให้ตั้งใจดูครับเชิญครับ

ไงบ้างคะแบบ
ร้องไห้มาทุกวันอะ มั่นใจ
วันนี้เราเห็นแล้วเป็นยังไงคะ อยากจะพูดอะไรกับคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายค่ะถ้าเกิดว่าคุณแตงโมฟังอยู่เนี่ยค่ะ
ไม่เป็นพูดก็เป็น

จากใจ

แล้วค่ะต่อไปนี้

ขอทางได้ไหมคะ อืม คุณจะยืนยัน
ก็มาเจอแบบนี้
คือแบบคือมันอึดอัดอะค่ะคือพูดไปก็ไม่เชื่อแล้วก็มาถามทำไมอะคะ
ถ้าได้ยินไม่ชัดผมขออนุญาตนะครับด้วยความเคารพจะจะโทนเสียงให้

ถามอีกทำไมได้ยินประมาณนี้ไหม
บอกว่าคือแซนพูดไปก็คือเหมือนกับคนที่มาด้วยกันบอกว่าเออตอบเลย
เขาบอกพูดไปเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีกพูดไปก็ไม่เชื่อ
พูดไปแล้วไม่เชื่อจะมาถามแซนอีกทำไม
แล้วมาอย่างนี้แซนอึดอัดเพราะว่าพูดไปก็ไม่เชื่อ
คือนักข่าวถามว่ายังคงยืนยันเรื่องที่ให้การใช่ไหม
เรื่องกรณีที่คุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือนั่นแหละคุณ
ก็บอกว่าก็พูดไปก็ไม่เชื่อแซนแล้วจะมาถามแซนทำไม
ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะแบบเธออึดอัดนะครับ
ก็เลยมีอารมณ์ในการตอบคำถามนี้สักนิดหนึ่ง
คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าการค้นหาความจริง
คุณแม่คุณแม่พนิดา
เธอตัดสินใจแล้ว ที่จะขอนะครับอายัดศพของคุณแตงโมเอาไว้ ค่ะ
เพื่อผ่าพิสูจน์อีกรอบนึง
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าณวันนี้คุณแม่เริ่ม
ที่จะเอกใจเคลือบแคลงสงสัยแล้ว
หลังจากได้เห็นรูปศพของลูกสาวตัวเอง
ลูกแม่เป็นขนาดนี้เลยเหรอนะฮะ
นี่แหละครับ คุณแม่บอกว่า
มันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุหรือความประมาทแล้วหรือเปล่า

นางพนิดาศิรยุทธโยธินนะครับ
คุณแม่ของคุณแตงโมนะครับเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงสาเหตุที่ต้องอายัดศพนะฮะลูกสาวแบบกระทันหันแบบนี้
บอกว่าคุณแม่ตัดสินใจเองเนื่องจากคุณแม่เพิ่งเห็น
ภาพศพของคุณแตงโมนะฮะ
คือญาติเนี่ยส่งมาให้ดูหลายวันแล้วแต่แม่เนี่ยยังไม่ได้เปิดดู

เมื่อคืนนะครับเพิ่งจะมาเห็นว่า
โอ้โหมันต่างกันมากเลยกับวันที่แม่ไปดูศพที่นิติเวศ
ภาพที่ส่งมาแม่เห็นมีบาดแผลตามร่างกายและรอยช้ำจริง
มันทำให้แม่คิดว่าคงไม่ใช่อุบัติเหตุแล้ว
แต่น่าจะถูกทำร้ายทั้งตรงบริเวณศีรษะลำตัว
มีรอยเขียวช้ำแล้วก็บาดแผลหลายจุด
น่าจะเกิดจากการทุบตีหรือไม่

เจ้าหน้าที่เย็บแผลเรียบร้อยตกแต่งแล้วไง
รอยช้ำตามร่างกายก็มีอยู่บ้าง
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้พลิกด้านหลัง
ทำให้แม่เห็นตรงนี้
และจากการที่ได้ติดตามข่าวทำให้เห็นว่า
หลักฐานทางคดีของตำรวจอ่อนเกินไป
แม่รับรู้มาตลอดเพียงแต่ไม่ได้ให้ข่าวแค่นั้นเอง

แม่เชื่อว่าที่แม่ตัดสินใจแบบนี้
เพราะว่าน้องโมเนี่ยมาดนจิตดนใจให้ได้เห็น
เพื่อจะยังไม่ต้องนะฮะชาปนกิจน้องโม

ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรไม่ว่าประมาทหรืออะไร
แม่เชื่อว่านะฮะเขาก็ยอม

ที่สุริยาหีบศพมีห้องเย็นนะครับสามารถฝากไว้ได้ที่นะฮะ โรงพยาบาลวชิระนะครับแล้วก็โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติยินดีที่จะให้รับฝากแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็จะมอบหีบศพแบบคริสต์ให้กับคุณแม่อีกด้วยนะฮะ
แม่ฝากขอบคุณทางสุริยาหีบศพอย่างมากนะครับที่จะมาช่วยเหลือ

คุณหญิงหมอก่อนเรื่องของการรับฝากศพว่าจะนะฮะ

บนกระดานของคุณแม่กลับมาเขียวอีกครั้งหนึ่ง
หลายคนบอกว่าโอ้โหชื่นชมชื่นชอบจริง
ที่วันนี้คุณแม่ตัดสินใจแบบนี้ใช่ไหมคุณอรัชพร ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
คุณแม่พนิดา ได้พูดบนเวทียืนยันชัดเจนกับแขกเรือบอกว่า
เลื่อนงานชาปนกิจออกไปก่อนครับฟังเสียงคุณแม่ครับ
ข่าวจะแจ้งให้ทราบว่า งานฌาปนกิจน้องโมซึ่งจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบสี่ นี้
ขอเลื่อนไปก่อนนะคะ ขอเลื่อนไปก่อนโดยไม่มีกำหนด นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับพี่เอสุภาชัยนะที่เอ่อเป็นกาวใจให้นะครับให้ให้ได้เจอกัน
แล้วก็ได้มีการปรับความเข้าใจกันนะครับผมก็ได้มีการขอโทษขอโพยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ที่ที่ว่าจะสู้ไปด้วยกันนะครับ
ได้ถามคุณแม่ไหมเหตุผลที่ก่อนหน้านี้คุณแม่เคืองเราหรือแบบว่าไม่ให้อภัยเราเพราะอะไร
ก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันนะครับไม่เข้าใจกัน
ไม่เข้าใจกันอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ได้ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ได้คุยกันได้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมทางด้านเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นว่าบนฮอเนี่ยคุณแม่ขึ้นไปพูดทั้งหมดเนี่ยมีการปรบมืออะไรให้อย่างนี้เลย
เหมือนกับคนรอคอยครับคนรอคอยว่าคุณแม่เนี่ยจะทำยังไงต่อไปนะครับ
แล้วก็คือมันโดนใจหลายๆคนนะครับทุกคนดีใจหมดนะครับ
ตอนนี้ทางทางด้านคดีเนี่ยมีการอายัดศพอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตรงนี้
เดี๋ยวต้องให้อาจารย์เดชาเป็นคนเป็นคนไอ้นี่อีกทีหนึ่งครับชี้แจง
สี่ท่านทนายตั้มทนายเดชาทนายรณรงค์ทนายรัชพล ครับ
รวมถึงทนายกฤษณะทนายส่วนตัวของแม่เนี่ยก็จะช่วยกันทำ
ช่วยครับหลายหลายคนเลยครับจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะมีพวกเรานะครับ
มีอีกหลายคนที่ผมเห็นออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นสสเต้นะครับ
หรือว่าทนายนกเขานี่ก็ไปยื่นเรื่องนะครับ
พร้อมหรือว่าความมั่นใจขนาดไหนในคดีนี้
ก็มีความมั่นใจนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณแม่เขาเข้าใจแล้วนะครับ
เราก็จะทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับ
เราก็มั่นใจว่าทุกอย่างสถานการณ์เนี่ยมันน่าจะคลี่คลายไปได้นะ
นี้เชื่อว่าทั้งคุณแม่เองรวมถึงทีมทนายมองไปในทิศทางเดียวกันแล้วไหมฮะ
ที่ทางเดียวกันแล้วครับครับผมโอเคนะ
ขอบคุณมากครับ พี่อะมันสดปะหรือว่ายังไงอะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ เป็นการสัมภาษณ์สดๆทนายตั้มนะฮะสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
ซึ่งทนายตั้มขอบคุณไปยังพี่เอสุภาชัยได้จูงมือคุณแม่จูงมือทนายตั้มมาเคลียร์ใจกันแล้ว
ตอนนี้คุณแม่ให้อภัยทนายตั้มแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ได้แล้วเรียบร้อยเห็นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทนายตั้มพูดทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่นี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยฟังแล้วใจชื้นขึ้น คือตอนนี้เนี่ยทุกคนรวมถึงคุณแม่เห็นไปในทิศทางเดียวกันแล้ว ทนายตั้มพูดไว้แบบนี้นะคะ ฮะ อืมฮะ
ซึ่งแน่นอนหลังจากที่คุณแม่มีการประกาศบอกว่าขอเลื่อนพิธีฌาปนกิจหลายคนก็คือชัดเจนแล้วล่ะว่า จะต้องมีการตรวจสอบมีการผ่าชนะสูตรร่างคุณแตงโมอีกครั้งเพื่อ หาความจริง ครับอืม
เรื่องนี้ค่ะเมื่อเช้านายกฤษณะ ศรีบุญพิมพ์สวยทนายความของคุณแม่นะคะก็โทรมาแจ้งกับทีมข่าวเลยว่าคุณแม่เนี่ยมอบอำนาจแล้ว ให้ทำหนังสือขออายัดศพคุณแตงโมไปตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมค่ะ ครับ
เพราะแม่เองเนี่ยก็คาใจสงสัยในหลายประเด็นเหมือนกัน
อยากให้หน่วยงานข้างนอกมาร่วมชนะสูตรศพลูกสาวอีกครั้ง
ซึ่งไม่ใช่แค่ทนายกฤษณะคนเดียวนะคะ
ก็มีทนายเดชาที่คุณแม่อนุญาตให้เป็นทนายที่ปรึกษาแล้ว
ทนายเดชากิติวิทยานันต์ค่ะ

ก็มาเจอกันอยู่ที่สำนักงานทนายคลายทุกข์นะคะ

ก็อธิบายเหตุผลต่างให้แม่ฟัง
วันนี้แม่ก็เลยโทรมาประสานแต่เช้าเลยค่ะ
ว่าอนุญาตให้ผ่าพิสูจน์ศพใหม่แล้วนะคะ
สาเหตุหลักที่แม่เปลี่ยนใจแบบกระทันหัน
ก็อย่างที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์ไปอะเนาะ แม่เนี่ยเพิ่งจะได้เห็นภาพถ่าย ศพของคุณแตงโมเมื่อคืนนี้เอง ประโยคแรก
แม่พูดออกมาก็คือว่าทำไมลูกฉันเป็นแบบนี้ แม่ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทิศทางมันไม่น่าใช่ประมาทแล้วหรือเปล่า

อยากให้พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
อายัดศพคุณแตงโมแล้วผ่าพิสูจน์ใหม่
โดยมีการตั้งข้อสงสัยเอาไว้เนี่ย
ข้อเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะคะ
เป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ
การตายเกิดจากประมาทหรือเจตนา
ญาติของคนที่เกี่ยวข้องในคดีเนี่ย
เป็นญาติกับอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
แม้จะผ่านการชนะสูตรพลิกศพจากนิติเวชแล้ว
แต่หน่วยงานที่ชันสูตรพลิกศพก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยออกหนังสือยื่นต่อพนักงานสอบสวนให้มีการผ่าชนะสูตรอีกครั้ง
และขอผลชนะสูตรศพดูภาพศพจากนิติเวช
รวมถึงหนังสืออีกฉบับหนึ่งจะยื่นให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมในวันจันทร์
เพื่อขอความร่วมมือให้มีการชนะสูตรศพใหม่ค่ะ
กระทั่งตัวคุณแม่เองที่ได้เห็นภาพ มันไม่ใช่ลักษณะอาจจะไม่ใช่การกระทำโดย
หมายถึงอาจจะมีคนบนเรือเจรตนาให้เป็นอย่างนี้
ใช่นะนะอันนั้นดูแล้วเนี่ยคุณแม่จะเริ่มมีความเข้าใจแล้วว่า

แม้จะทำด้วยเจตนา แสดงว่าตอนนี้ทั้งคุณแม่ทั้งทนายเอง
ก็มีความเห็นตรงกันในเรื่องนี้ ครับมีว่าเรา

ถ้าประมาทคงไม่ต้องผ่าไม่ต้องดูผลแล้ว
เราได้จัดทำหนังสือนะครับหนังสือ
เพื่อไปถึงพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ

ในการที่จะกักศพซึ่งเป็นวัตถุพยานที่สำคัญ
เรายังมีความเคลือบแคลงสงสัย

ผลการ ชันสูตรพลิกศพ

แล้วก็ของนิติเวชตำรวจ
เราก็อยากจะให้มีการเอ่อ

ไม่ใช่ว่าเห็นแก่เงินเหมือนที่สังคมว่า

ผมเองก็ต้องไปค้นหาภาพที่มันคิดว่า
มันมันถูกต้องนะครับแล้วก็ภาพตามสื่ออะไรออกไป
บางทีเราก็กลัวจะมีการตกแต่ง

ตกลงจะยื่นหนังสืออะไรยังไงอายัดแบบไหนบ้าง

นะครับคิดว่าน่าจะมีข่าวดี ครับ ก็
ก็ประเด็นก็ส่วนใหญ่ก็บาดแผลต่างๆบนใบหน้าทั้งหมดฮะนะฟัน
ก็รอยที่เหมือนกันคล้ายเหมือนการถูกทำร้ายนะ
นะครับแล้วก็ฟันเฟิร์นปากต่างเนี่ย
ร่องรอยต่างๆบนใบหน้านะครับเนี่ยสำคัญเลยนะครับ
คุณแม่ก็มีความสุขแล้วก็ต้องการจะค้นหาความจริง

ว่าใครเป็นคนทำให้น้องแตงโมตายให้ได้เร็วที่สุดครับครับ นี่ค่ะทนายเดชาบอกว่า ใครคุณแม่ถามว่าต้องหาให้เจอว่าใครทำให้คุณแตงโมเสียชีวิตและเนี่ยจังหวะนี้คือจังหวะที่คุณแม่โทรต่อสายตรงหาทนายเดชาเลยนะบอกว่า

เพราะแม่รับไม่ได้หลังจากแม่เห็นภาพศพของแตงโม
ช่วยดำเนินการทางกฎหมายขอชนะสูตรพลิกศพใหม่
และเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมด้วย
โดยแม่จะไม่สนใจเรื่องเงินเยียวยาอีกแล้ว
นี่คุณทนายเดชาบอกว่าแม่พูดแบบนี้ อืม

และที่ดีใจยิ่งกว่านั้นคือเห็นทนายมาร่วมมือกัน

หลังจากที่ทนายกฤษณะนะครับยื่นเอกสารต่อ
พนักงานสอบสวนที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน

เพื่อให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม

คือก็ให้สัมภาษณ์อีกนะฮะบอกวันจันนี้
ทนายเดชากิติวิทยานันต์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาในคดี

ให้กับว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
ท่านเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
สำหรับการยื่นอายัดศพเพื่อให้ผ่าพิสูจน์ใหม่อีกครั้ง
ทนายกฤษณะยืนยันว่าไม่ใช่คุณแม่
เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจนะ
เพียงแต่ต้องการตรวจสอบให้ชัดเจนในทุกมิติ
เพื่อคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับการเสียการเสียชีวิตของคุณแตงโมครับ
ก็ได้รับเรื่องเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้สอบปากคำผมเป็นพยานในคดีนี้ไว้ด้วยนะครับในเรื่องของการมาอายัดมาขออายัดศพแล้วก็ให้รักษาศพไว้ ตัวทนายเองหรือตัวคุณแม่เองก็ทำไมถึงไม่สอบถามผลชันสูตรเบื้องต้นซึ่งเป็นสิทธิตามกฎหมาย สามารถสอบถามได้ว่าติดขัดอะไรยังไงตรงไหนทำไมถึงจะต้องมีการ ยื่นความจำนงขอชันสูตรรอบสอง นี่นี่ครับ นี่ครับคือตรงนี้เนี่ยขออนุญาตผมได้คุยกับพนักงานสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ได้อธิบายให้ความทำความเข้าใจกันแล้ว
แม่บอกทนายเดชาว่าจะหาความเป็นธรรมให้กับลูก
แม่รับไม่ได้กับภาพศพลูกที่แม่เห็น
และแม่จะไม่สนใจเรื่องเงินเยียวยาแล้ว

ดูแลคุณแม่ขอโทษจริงสำหรับอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น

หลังจากที่ รู้ว่าคุณแม่เนี่ยขออายัดศพคุณแตงโมแล้วนะคะ
ไฮโซปอลก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าผมยังขอยืนยันคำเดิม
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออุบัติเหตุ
ตำรวจจะเรียกผมไปให้การกี่ครั้ง

เพราะความจริงก็คือความจริง
ถ้าคดีนี้เป็นการฆาตกรรมแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว
ตำรวจก็คงแจ้งข้อหาผมไปแล้ว

ผมยังไงแม่จะรับหรือไม่รับ
ผมไม่รู้แต่ผมก็จะดำเนินการให้อย่างแน่นอน

ขอเลื่อนพิธีชาปนกิจใช่ไหม
ว่าคุณแม่จะอายัดร่างคุณแตงโมเนี่ยค่ะ

ก็เลยประสานให้ข้อมูลมากับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเลยว่า
รู้เรื่องแล้วว่าคุณแม่ให้ทนายความยื่นหนังสือ
พนักงานสอบสวนอายัดร่างคุณแตงโม

ก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคืออุบัติเหตุ
ตามข้อได้จริงตำรวจฝ่ายสืบสวนก็ดีพนักงานสอบสวนก็ดี
เรียกเขาไปสอบปากคำมาหกรอบเจ็ดรอบแล้ว
เขาก็พูดเหมือนเดิมเพราะความจริงมันคือความจริง

ยังไงก็ตามคุณปอบอกว่าจะขอรับผิดชอบอย่างแน่นอน
แต่ขอให้จบงานพิธีไว้อะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
ตัวคุณปอเองมีการพูดคุยกับคุณแม่ทุกวัน
เมื่อวานพิธีไว้อาลัยวันแรกนี่ไงคุณปอก็มา ครับ
ผมก็เจอคุณแม่ผมก็ได้กราบคุณแม่

คุณปอทิ้งท้ายเอาไว้ว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีค่ะ